ที่จะเล่าต่อไปนี้เมื่อวานเป็นที่ฮือฮากันมากเลยนะคะ
หลังจากที่คุณผู้หญิงท่านหนึ่งโพสต์เรื่องราวเล่าทั้งหมดเลย

ตั้งคำถามบอกว่าไทยชนะแล้วฉันต้องแพ้ใช่ไหม
ฉันต้องถูกคุกคามละเมิดความเป็นส่วนตัวของฉันใช่ไหม

โชว์แชทไลน์ระหว่างเธอกับปลายทางเป็นนุ่มนิรนามคนหนึ่ง
เธอเล่าผ่านทวิตเตอร์บอกว่าเธอไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
พร้อมกับเขียนเบอร์โทรศัพท์เพื่อเป็นหลักฐาน
คือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครจะไปตามที่ต่าง

แต่บางจุดเนี่ยคือบางคนไม่มีไง
ใช้วิธีคือเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เธอ
คนนี้ที่เล่าผ่านทวิตเตอร์ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีหนุ่มแปลกหน้า
ซึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ แอดไลน์มาพอเมมเบอร์แล้วมันก็จะขึ้นไลน์ถูกไหม

ไลน์มาคุยกับเธอแบบนี้ลักษณะคือจะจีบอะ
ถามเธอว่ามีแฟนหรือยังเธอบอกว่าเธอไม่โอเคอะ
ไทยชนะแต่ฉันแพ้คุณนึกออกไหมอืม

บอกว่าเรื่องนี้ทางผู้เสียหายสามารถแจ้งความดำเนินคดี
กับคนที่ทำผิดได้ในสองข้อหาคือ หนึ่ง ละเมิดความเป็นส่วนตัว
สอง นำเข้าข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นสู่ระบบคอมพิวเตอร์
มีความผิดตามพรบคอมมีโทษจำคุกสถานเดียว
ส่วนบริษัทต้นทางก็คือพูดง่ายเซเว่นนั่นแหละ
บอกว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบเพื่อลงโทษพนักงานคนดังกล่าวแล้วนะคะ
คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำแบบนี้นะเมื่อวานนี้ฉันก็ไปเซเว่นนะ
แต่ว่าดิฉันมีแพลตฟอร์มไงปุ๊บยิงเข้าเช็คอินเช็คเอาท์ออก
แต่คนที่ต้องเขียนเบอร์โทรเขารู้สึกไม่สะดวกใจ

ฉันไงเมื่อวานไม่ได้เอามือถือไปเขียนค่ะ

ค่ะ ต้องคิดแรง ดีแล้วค่ะ